ไปดูเหตุยิงกันตายนะคะที่จังหวัดสงขลาค่ะ
มือยิงก็ไม่ใช่ใครนะคะเป็นญาติกับผู้ตายนี่แหละ
และเรื่องที่ทำให้ต้องยิงกันจนถึงขั้นนี้
ยิงรัวสิบสี่นัดเลยนะคะแค่เรื่องตักแกงในงานบุญ
ไกแค่ตักแกงกันต้องฆ่าต้องแกงกันเลยนะคะคุณผู้ชม
นายวิรัติจันอิหรือว่าบังหมานค่ะ
มามอบตัวกับตำรวจภูทรควรมีด
หลังก่อเหตุยิงนายธีรพลมัดเกษมวัย ยี่สิบสาม ปีที่เป็นญาติกันเนี่ย
รัวยิงไปสิบสี่นัดจนเขาเสียชีวิตคาบ้าน
ที่จังหวัดสงขลาในวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
พันธุ์ตำรวจเอกโกศลปราบกรีผู้กำกับสพควรมีดบอกว่า
สอบสวนแล้วนายวิรัติเองก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริง
ทั้งที่มีปัญหาส่วนตัวกันด้วย
แต่ชนวนเหตุที่ถึงขั้นต้องฆ่าต้องแกล้งกันก็คือเรื่องการตักแกง

ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางกันแล้วผู้ตายเนี่ยตะโกนด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เลยตัดสินใจดักรอผู้ตายให้ขี่รถผ่านหน้าบ้านแล้วรัวยิงสิบสี่นัด
นายเสรีหมัดเกษมพ่อของนายธิรพลผู้ตายเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
บังหมานน่าจะมีการเตรียมการมาก่อน
เพราะช่วงสายของวันที่สิบกรกฎาคม
เห็นบังหมานขี่รถผ่านหน้าบ้านประมาณสองรอบ
ก่อนที่ลูกชายจะขี่รถจักรยานยนต์กลับมากินข้าวที่บ้าน
จนกระทั่งบ่ายโมงลูกชายต้องไปงาน
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามปกติ
ไปเพียงแค่ครึ่งนาที
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สามถึงสี่ นัด
แล้วก็ดังตามมาอีกสิบกว่านัด
ตอนนั้นพ่อบอกสังหรณ์ใจเลยว่าต้องเกิดอันตรายกับลูกแน่
พอวิ่งตามออกไปดูสภาพที่พ่อเห็นก็คือลูกเนี่ย
จมกองเลือดแล้วก็ไม่มีลมหายใจแล้ว
ตอนนั้นทุกคนที่มามุงดูตะโกนเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
บังหมานเป็นคนยิงแล้วก็หนีไปแล้ว
ถามพ่อว่าทะเลาะอะไรกันขนาดนั้น
พ่อบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคม
ฝั่งบ้านของลูกชายฝั่งบ้านพ่อเนี่ย
ชวนบังหมานมาร่วมงานบุญ
แล้วก็เอาแกงแพะที่ทำเอาไว้กลับไปกินด้วย
ตอนแรกบางหมานบอกว่าจะไปทำธุระที่หาดใหญ่

แต่อีกฝ่ายตอบบอกว่าอยากกินก็มาตักเองรำคาญ
เท่านี้ค่ะแค่นี้นะประโยคนี้ประโยคเดียว
พอกลับมาจากธุระบางหมานไปงานบุญเพื่อขอเจรจากับเรื่องที่

เขาแบ่งแกงให้กินนะแต่เขาแค่บอกว่าตักเองสิรำคาญ
มันต้องให้ตักให้ไปต่อว่าเขา
กต่อยกันกับพี่ชายของผู้ตายก่อน
แต่พอไปเกิดเรื่องแบบนั้นผู้ต้องหาก็โกรธแทน
ก็เลยข่มขู่กันเอาไว้บอกว่าระวังตัวไว้เถอะเผลอสักวันจะโดนยิงตาย
ด้วยความกลัวก็มีการไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานตั้งแต่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วสุดท้ายก็มาขี่จักรยานยนต์สวนกันเมื่อวันที่สิบกรกฎาคม
ด่าทอกันอีกแล้วก็เกิดเป็นเหตุสลดขึ้น
เมืองต้นพนักงานสอบสวนแจ้งไปสองข้อหานักเลยค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและโดนข้อหาพรบออาวุธปืน
ซึ่งผู้ต้องหาก็มอบหมายทนายความส่วนตัวนำหลักทรัพย์หนึ่งล้านสามแสนบาท
ขอให้การต่อในชั้นศาลก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนแล้วนะคะ
ว่าจะยินยอมให้ประกันตัวหรือเปล่า